คุณผู้ชมครับมาดูข่าวที่ผมโปรยเอาไว้
ผู้หญิงท้องสามเดือนทำโทรศัพท์มือถือตกตุ้มลงไป
โอ้โหแล้วขอโทษน้ำเสียดำปีเลย

กู้ภัยไงเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ต้องปรบมือให้จริงเลย ใช่ฮะมาดูซิว่าพี่กู้ภัย
ดูดูไอ้ตัวตัวอะไรนะตัวตัวแมลงอะตัวริ้นหรืออะไรพวกนี้โอ้โห
คือมันเน่าอะมันเน่าแล้วอะเน่าไม่เห็นอะไรเลยอะข้างใน

หน่วยกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินบุรีรำนะครับ
ได้รับการร้องขอจากประชาชนบอกพี่มาช่วยหน่อยโทรศัพท์หนูตกน้ำ
และตกลงไปในน้ำเน่าด้วยบนถนนสาย สองสี่โชคชัยเดชอุดม
ตรงข้ามโรงพยาบาลนางรองบุรีรำนางสาวปวีนาหลังจันทึกอายุสิบแปดปีครับ
เป็นเจ้าของโทรศัพท์บอกนี่นะหนูท้องสามเดือนด้วยนะ
ขับรถมาจากบ้านที่อำเภอบ้านกรวดมาฝากท้องกับหมอที่คลินิกแห่งหนึ่ง
พอจอดรถเปิดประตูลงจะหยิบเอาสัมภาระเอ้า ไอโฟนซะด้วย
มันก็ตกลงไปในท่อระบายน้ำตอนแรกคิดว่าหมดหวังแล้ว
โทรศัพท์ไม่ได้คืนแล้วพอดีแม่ค้าแถวนั้นบอก
หนูหนูแจ้งกู้ภัยดิกู้ภัยที่นี่เขาเก่ง
ก็มาช่วยหาโทรศัพท์ในน้ำเน่านั่นแหละครับนะครับ
ยืมโทรศัพท์แม่ค้าโทรหาหน่วยกู้ภัยฮะนะครับ
พอหน่วยกู้ภัยมางัดฝาท่อออกด้วยความยากลำบาก

ถูกถนนเนี่ยเทลาดยางทับไปด้วย
ก็ต้องมาแซะกันก่อนแซะกันก่อนใช้เวลาสองชั่วโมง
กว่าจะเปิดฝาท่อนะเฉพาะเปิดฝาท่อนะสองชั่วโมง
มองดูแล้วโอ้โหใครจะไปกล้างม
ขนาดเจ้าของโทรศัพท์ยังว่าแบบนี้เลยนี่ฮะ
ใครจะไปกล้างมพี่คนนี้ไง
ใช่ไหมโทรศัพท์เจอแล้วส่งแล้วส่งแล้วนี่ในมือในมือกู้ภัยนี่

แล้วถามจริง
ว่ามันยังใช้ได้ไหม
ยอมซ่อมเพราะว่าข้อมูลมันเยอะใน

มันไปเขาตัวเขาไม่ถึงก็ข้ามไปข้ามมามันก็เจอ ดีใจไหมได้เจอของให้พี่ ก็ดีใจกับพี่เขาด้วย
โอ้โหน้ำใจงามแล้วรูปยังงามอีกรูปหล่อซะด้วยพ่อหนุ่มเอ้ย
คุณผู้ชมครับในรายงานข่าวมีพีคกว่านั้นฮะ
กู้ภัยเห็น ว่าผู้หญิงท้องมอบเงินปลอบใจให้อีก โอ้นี่

นี่ครับกู้ภัยเดี๋ยวอ่านชื่ออีกที
ภัยสยามรวมใจปู่อินบุรีรำ อ่า

นี่ค่ะใจฟูใจฟูอย่างคุณนัทพงศ์ว่าจริง
ขอบคุณแทนผู้ประสบเหตุด้วยนะคะ
โทรศัพท์เครื่องหนึ่งก็มีความหมายค่ะ